คุณผู้ชมคะในช่วงสายตรวจโซเชียลพบกับน้องเฟื่องนะคะ

ใส่เสื้อลายดอกไม่ได้ใส่ใส่เป็นผ้าไทยใช่ไหมคะ
แต่ยังอนุรักษ์ความเป็นดอกอยู่ลายดอกอยู่ตรงนี้นะคะ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันสงกรานต์นะคะ
ข่าวในสายตรวจโซเชียลวันนี้ก็มีมาอัปเดตกันมากมาย ตอนนี้เป็นช่วงสงกรานต์ อืม
วานนี้หลายที่เริ่มเล่นแล้ว เพราะ ฉะนั้นค่ะในโลกโซเชียลก็มีการอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักสนุกสนานของหลากหลายพื้นที่ วันนี้ไทยรัฐทีวีนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ อืม

นี่เดี๋ยวเขาหาว่าจะแบบจะแตะอังสาวหรือเปล่าไปแปะตัวนะคะ
เขาก็เลยมีไอเดียเก๋ๆบอกแปะมอเตอร์ไซค์แทนแล้วกัน

ล้างให้ด้วยล้างเสร็จพอ เสร็จแล้วล้างให้ด้วย แบบเอ อเนา

เขียนแคปชั่นบอกว่าจะแตะเนื้อต้องตัวก็กลัวจะติดคุก

แต่อยากให้ล้างไฟหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวจะส่องแล้วมองไม่เห็น
ใช่ใช่นี่เขามีเอาน้ำลาดตอนหลังนะคะ

อีกคลิปนึงค่ะ ไปดูวิธีหาชุดสวยๆ
ไปเที่ยวสงกรานแบบง่าย เอ๊ะ จะเป็นยังไง

บาลองเซียก้าคุณค่ะ
หลุดออกมาจากรันเวย์เลยนะคะ

ใช่ น้องม้าเดี่ยวเขาเคยโด่งดังมาแล้วในโลกโซเชียลนะคะ

กระเป๋าสำเพ็งง่ายๆเป็นกระแสบาลองก่อนหน้า โอ้บัตร

แต่เซ็กซี่อยู่นะคะนี่มีสายคล้องคอด้วย
ดูมีความแบบ สีสันสดใส มีสายคล้องคอ
กันน้ำประหยัด เออผูกโบ

จริงเขาต้องเติบโตเป็นดีไซนอลระดับระดับโลก ได้เลยอะ
คิดนอกกรอบนะคะ แล้วก็ประสบความ สำเร็จสำหรับแฟชั่นนี้ เออเนาะ

ก็ตัดขาให้กว้างกว่านี้ไหมล่ะลูก

ใครยังไม่มีชุดเล่นสงกรานดูเลย

ทำของเขาเองนะทั้งตัดทั้งเย็บทั้งอะไร น่ารั

เอามาของถุงแม่มาตัด เก่งมากเก่งมาก
คลิปนี้ก็ล่าสุดมีคนชมไปกว่า หนึ่งแสน ครั้ง

ดูสิว่าคืนนี้เนี่ยจะมีใครใส่ชุดเหมือนน้องหรือเปล่า

เดี๋ยวประมวลภาพมาออกให้วันพรุ่งนี้
อยากเห็นแฟชั่นของทุกคนนะคะ

คลิปจากงานสงกรานที่สถานทูตสหรัฐอเมริกา

ไปชมกันเลย ค่ะ U S Embassy Bangkok's Songkran event today. It's almost lunchtime and it's getting really hot out. I bet some of my colleagues
Would appreciate some of Thailand's special summer foods we have for them to try. Today, คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปจากนาย

ก็พาชมงานสงกรานที่สถานทูตสหรัฐนี่แหละค่ะ
ชมไปชิมอาหารไทยไปดับร้อน
ใครเห็นแล้วก็ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าเลยนะคะ
สถานทูตสหรัฐก็มีคลิปน่ารักน่ารักมาตั้งแต่โอ้โหสมัยท่านทูตคนก่อน

เรื่องของการทำคลิปในเทศกาลต่างปีใหม่ก็ดีสงกรานก็ดี

ว่าท่านทูตคนต่อไปมาเนี่ยต้องคิดให้สร้างสรรค์
วางรากฐานไว้ดีมากนะคะ
เป็นความน่ารักในโซเชี ยลที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ ค่ะ อืม